มาดูคลิปนี้ค่ะชาวเน็ตวิจารณ์ยัดสวดยับเลยนะครับคุณผู้ชม
ผู้ปกครองไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อแม่หรือเปล่า
มอเตอร์ไซค์แล้วหัวเราะแบบชอบใจเลยนะคะ

คุณคิดยังไงอยู่ให้เด็กตัวนิดเดียวมาบิดมอเตอร์ไซค์ขนาดนี้
ถ้าคุณไม่คิดถึงความปลอดภัยของลูกหลานคุณ
คุณช่วยคิดถึงความปลอดภัยของคนที่เขาใช้รถใช้ถนนร่วมได้ไหม
ดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวคุยกันต่อค่ะ
โอ้ยสุดจัดอะครับสุดจัดอะครับ สุดจัดอะ ไม่มีใครเกินเลย
สุดจัดนะคะโอ้ยสุดจัดนะคะ
สุดจัดนะครับ นี่คือคำที่ผู้ปกครองยังไม่แน่ใจเป็นพ่อแม่หรือเปล่านะคะ
คือพูดในคลิปเห็นไหมคะ
แล้วหัวเราะอย่างสนุกสนานแล้ว มีหนำซ้ำยังเอาคลิปนี้มาโพสต์ด้วย
พร้อมกับข้อความบอกว่าใครไม่ซิ่งแต่เรสซิ่ง
สุดจัดใครก็บอกโอ้โหชาวเน็ตวิจารณ์ยับเลยนะคะ
การกระทำแบบนี้คุณผู้ชมดูไว้เลยนะคะว่ามันเป็นการที่ทำผิดกฎหมายแน่นอน
เรื่องของการขับรถขับราแล้วคุณเห็นไหมน้องไม่สวมใส่หมวกกันน็อกด้วยอะ
ชาวเน็ตบอกว่าถ้าเกิดมันพลาดพลั้งเกิดอุบัติเหตุจากเสียงหัวเราะชอบใจ
อาจจะกลายเป็นเสียงร้องไห้ชั่วนิรันดร
ใครจะคิดล่ะว่านึกออกไหมเด็กคนนี้จะรอดปลอดภัยถึงฝั่ง
คุณนึกออกไหมคะไม่ได้แช่งนะแต่ว่าอย่าทำแบบนี้เลย
คือสามขวบเขายังไม่รู้ความหมายเลยด้วยซ้ำว่าเนี่ยทำแบบนี้ทำทำไม

สุดจัดนี่คือน่าจะเป็นคนถ่ายแหละนะครับ